มาดูเรื่องวุ่นของชาวไทยและชาวต่างชาติกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดบ้านธาตุเมืองสกลนคร
แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้ง
กำลังทะเลาะมีปากเสียง
อยู่กับผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติ
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหดุเดือดดูค่ะ
เอาไปเรียกตำรวจมา เออผมบอกไปเลย
อันนี้สะส่วนครับ
เอายังไง
โอ้โหแล้วงงไหมล่ะคะเนี่ยอยู่ดีเขามาทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร
เอ๊ะทำไมลูกชิ้นมันทอดไม่สุกเหรอหรืออะไร
แม่ค้าเนี่ยจริงในมือเนี่ยคุณผู้ชมมีมีดด้วยนะคะ
แล้วก็มีกันไกลถือเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
ในขณะที่ผู้ชายเสื้อดำซึ่งระบุถูกระบุว่าเป็นชายชาวต่างชาติ
โวยวายแล้วก็ชี้หน้านะคะว่าแม่ค้าลูกชิ้นอยู่ตลอดเวลา
พยายามเดินปรีเข้าไปเหมือนจะทำร้าย
แล้วเกือบมีหลายจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างจะลงมือด้วยกันนะคะ
อ่าเหตุการณ์เนี่ยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อป้าต้อยมุกดา
เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วปรากฏว่าเกิดอยู่ที่เขตเทศบาลสกลนคร
อย่างที่บอกค่ะว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นชาวอะไรนะคะ
แต่แน่นอนว่าไม่ใช่คนไทยผู้สื่อข่าวของเราเลยไปกันที่ตลาดสดบ้านท่าซะหน่อย
ไปสอบถามข้อเท็จจริงปรากฏว่าป้าต้อยคนที่เป็นผู้โพสต์คลิปนี้ไม่ได้มาขายของ

พ่อค้าที่เข้าไปห้ามดีกว่ามีคุณพี่ผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยเราเห็นอยู่ในคลิปว่าพยายามเข้าไปกัน
กันตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้ให้ถอยห่างออกไปแล้วกลับออกไปจะได้ไม่มีเรื่อง
พี่นารินเล่าแบบนี้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามาหาเรื่องกับแม่ค้าขายลูกชิ้น
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
แต่ผมเห็นเขาเดินลงมาจากรถเก๋งคันสีขาวแล้วก็มาตะคอกด่า
เป็นภาษาอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ลักษณะทำนิ้วด้วยนะทำนิ้วปาดคอตัวเองแล้วก็ชี้หน้าด่ามาที่แม่ค้าลูกชิ้น
ทำท่าจะเดินเข้ามาหาผมก็ต้องเข้าไปห้ามกลัวว่าจะมีเรื่องกัน
แม่ค้าลูกชิ้นอีกฝั่งก็กลัวนะคะเอามีดปอกผลไม้แล้วก็กันไกลมาถือเอาไว้ขู่ผู้ชายคนนี้เพื่อป้องกันตัว
เห็นท่าไม่ดีพยายามไล่ผู้ชายคนนี้กลับไปคุณผู้ชมดูนะเขาเดินไปแล้ว
แล้วรถของเขาเขาขับรถเก๋งสีขาวมาแล้วจอดขวางเอาไว้กลางถนนด้วยสื่อสารกันก็ไม่รู้เรื่อง
สักพักหนึ่งเขาเดินกลับไปขึ้นรถเก๋งคันนี้ค่ะคุณผู้ชม ขึ้นรถเก๋งเสร็จจริง ๆ เดินลงมาอีกรอบ แล้วมาชี้หน้าด่าแม่ค้ากับคนแถวนั้นอีกนะคะ
จนกระทั่งอีกหนึ่งครั้งขึ้นรถเก๋งแล้วคราวนี้ขับออกไปเลยค่ะจนตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาลงมาทำแบบนี้เพราะอะไร
ส่วนคนถ่ายคลิปก็เลยงงว่าเอ๊ะหรือเขามีอาการทางประสาทหรือไม่อย่างไร ตอนนี้ทางด้านแม่ค้าลูกชิ้นไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ครับเมืองสกลนครแล้วค่ะ ครับ